ไปดูดราม่าสงกรานที่เกิดขึ้นนะคะ

เพิ่งจะเอารถไปล้างวับเลยสวยเลย

โดนเด็กสาดน้ำใส่รถ โกรธมากลงมาชี้หน้าด่าเลย ก็สงกรานอะ
บอกว่ามาสาดใส่รถได้ยังไงทำไมไม่ไปสาดใส่คนที่เดินไปเดินมา
ไหนพ่อแม่มันเป็นใครขอดูหน้าหน่อยสิ
เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตคุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ

วันนี้วันอะไร วันสงกรานต์ไหม อ่า อ่าแล้วแล้วสงกรานต์ต้องทำอะไร สง แล้ววันนี้วันอะไร วันสงกรานต์ครับ ก็วันสงกรานต์ไง ทำไมคน เขาเดินไป
ชอบแทนเด็ก เดี๋ยว จะให้เช็ดให้ จะให้เช็ดให้ไหมคะ ไม่ต้อง เอาไหมจะให้เช็ด เดี๋ยวไป

เขายืนยันเลยบอกว่ามาสาดใส่เขาได้ยังไง
เดินผ่านไปผ่านมาตั้งเยอะฉันเห็นเมื่อกี้ทำไมไม่สาด

ฝ่ายที่เล่นสาดน้ำเขาก็พยายามบอกแล้วไงป้าวันนี้วันอะไร

มันเป็นวันสงกรานเด็กก็สาดน้ำกันตามปกติ
แล้วน้ำที่ใช้เนี่ยน้ำสะอาดด้วยนะไม่ใช่น้ำสกปรก
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเช็ดรถให้ก็ได้
แต่อีกฝ่ายไม่ยอมคุณป้าท่านนี้ไม่ยอม
ก็มีเสียงผู้ชายหลายคนนะคะในคลิปนะบอกว่า
ให้คุณป้าขับรถออกไปก่อนได้ไหมมีรถจะผ่าน
ทั้งสองฝ่ายก็ยังทิ้งท้ายต่อว่ากันไปมาจนจบคลิปอะค่ะ

ผู้โพสต์เนี่ยคือฝ่ายสาดน้ำนี่แหละ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น๑๓เมษายน
ซอยนี้เนี่ยนะสองฝ่ายนี้เนี่ยนะเขาอยู่ในซอยเดียวกันนะ

ฝ่ายเขาเองก็บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน
ก็ถ้ารักรถขนาดกลัวเปียกแบบนี้
จะขับออกมาทำไมในวันสงกรานเล่า
ก็เด็กเขาเล่นน้ำกันตามปกติ
ล้างรถวันสงกรานคือมันมันก็เลี่ยงเปียกยากอะคือคุณป้าขับไปอีก
โดนอีกอะผมว่า เออคือสมมติต่อให้พ้นซอยไปก็อาจจะมีอีก อันนี้คุณป้าต้องไล่ด่าไปทุกทุกกลุ่มที่เขาเล่นน้ำเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ทีนี้พอคลิปนี้ถูกโพสต์ไป เออ อืม
คนเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ
นักกฎหมายมาด้วยนะเขาบอกเลยว่า
การสาดน้ำสงกรานโดยใช้น้ำสะอาด
เป็นไปตามประเพณีไทยไม่ถือเป็นความผิด

เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหายหรือได้รับอันตราย

มันเล็งเห็นแล้วไงว่ามันทำให้สิ่งของของเขาเสียหาย

เขาบอกว่ากระจกหน้ารถเขาเพิ่งจะร้าวทั้งบานเลยเนี่ย

บอกน้องเขาดีใจเย็นคุณป้า
ผมโดนเป็นถังกระจกร้าวยังยิ้มได้

น้องเอารถพี่คันเดียวพอนะมันอันตรายครับคือเด็กอะสาดน้ำ
แล้วปรากฏถังมันหลุดมือลอยละลิ้วมาฟาดหน้ากระจกรถเขา
จนกระจกร้าวเนี่ยค่ะแต่เขาก็บอกว่าเออก็ใจเย็นคือ
อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะมันเป็น เทศกาลจริงๆแล้วก็เหมือนที่ผู้หญิงอีกคนที่คอยแบบตบ ไหล่ปลอบคุณป้าเสื้อสีแดงบอกว่า อา อืม
เออน้ำมันโดนรถมันไม่เป็นอะไร เออเขาก็บอกไม่เป็นได้ยังไง มันเป็นแค่น้ำ
ก็รถฉันมันสกปรกเนี่ยเพิ่งล้างออกมา ป้ากลับถอยรถกลับไปที่บ้านครับ
ต้องออกมารถจะได้ไม่เปียกนะ